หลังจากที่มีการนำเสนอข่าวไปนะคะว่าเวลาที่เราไปเข้าห้องน้ำตามปั๊มน้ำมันให้มองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังมองบนมองให้ครบอะค่ะ มองครบแล้วแต่ก็ ยังมีคนทำแบบนี้ก็คือผู้ชายไปแอบดูผู้หญิงทำธุระอยู่ในห้องน้ำ คือมองให้ทั่วค่ะ อืมอื
ล่าสุดเกิดขึ้นอีกแล้วนะคะผู้หญิงคนนี้เขาเข้าห้องน้ำอยู่ทำธุระทำห้องเอ่อ
ทำธุระเสร็จเรียบร้อยแล้วพอออกมาข้างนอก มองกระจกไปเอ้า
ด้านหลังมีผู้ชายยืนอยู่ เอ้า เอ้าแล้วเมื่อกี้ที่เข้าห้องน้ำไปเห็นหรือเปล่า
ออกไปบอกแฟนไปดูเหตุการณ์ค่ะ
อาร์ตยา
สุขุมวิทย์เขตเทศบาลเมืองมาบตาพุธอำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะ
อยากเตือนภัยสำหรับผู้หญิงที่เข้าห้องน้ำตามปั๊มน้ำมัน

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีสามครึ่งของเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เอง
บอกว่าน้องเข้าห้องน้ำที่ปั๊มแห่งนี้
หลังทำธุระเสร็จก็ออกจากห้องน้ำเดินมาส่องกระจก
ทีนี้กระจกมันมองเวลามองเข้าไปมันจะเห็นด้านหลังด้วย
เหลือไปเห็นช่องระบายลมที่ข้างหลังห้องน้ำ
มีผู้ชายยืนปีนดูอยู่ค่ะ
แล้วพอคนร้ายเห็นสบตากันไงสบตากันผ่านกระจก
ผู้ชายคนนั้นหลบเลยค่ะหลบไปที่ด้านหลังห้องน้ำ
น้องตกใจวิ่งออกมาบอกแฟนซึ่งยืนรออยู่ที่หน้าห้องน้ำ
แฟนน้องก็เลยเดินเข้าไปดูเจอผู้ชายจริง
แล้วผู้ชายคนนี้กำลังเก็บโทรศัพท์มือถืออยู่เลย
ตรงเข้าไปเลยค่ะขอดูโทรศัพท์หน่อย เปิดดูโอ้โห คลิป อนาจารเจอหลายคลิปเลย ไม่ใช่เฉพาะแฟนตัวเองคนเดียวเจอหลาย อา เป็นไงคะเจอ โอ้โฮ
โทรศัพท์ไปสอบถามนางสาวเอซึ่งเป็นผู้เสียหายเล่าว่าหลังจากที่ขอดูโทรศัพท์ใช้เวลาประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีคนร้ายยอมยื่นโทรศัพท์มือถือให้
พอตรวจสอบเธอบอกว่าก็ดีไปไม่เจอคลิปตัวเอง
ไม่ติดใจเอาความแต่ทีนี้คนอื่นนะคะ

หรือว่าผู้เสียหายคนอื่นพอเห็นภาพแล้วเนี่ย
บอกมาหน่อยว่าเป็นคุณหรือเปล่าหรือยังไงนะคะ
ไปแจ้งความได้ค่ะฟังเสียงผู้เสียหายค่ะ
หนูก็ดูในโทรศัพท์ใช่ไหมคะมันมันไม่มี
ค่ะ แต่ว่ามันมีคลิปคลิปโป๊คลิปอนาจารอะไรเยอะแยะเลยค่ะ แต่ว่า
ของหนูไม่มีแต่หนูไม่รู้ว่าเขาอาถ่ายแล้วก็ลบตอนที่ช่วงเวลาที่หนูเดินออกไปบอกแฟนหรือเปล่าค่ะ แล้วเขาใช้โฟนหนูไม่รู้เขากู้ได้หรือเปล่าค่ะ นี่แหละค่ะ แล้วทีนี้ ตอนพนักงานเขาก็บอกว่าเขาอะมาจอดนานแล้วแล้วช่วงฝนตกอะค่ะมันนานแล้วก็มีอือฮึ อืม ค่ะ ค่ะเล่าต่อเลยจ้ะ คนเข้าห้องน้ำหลายคนแล้ว

ยังไม่ได้มาแจ้งความกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทางตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะรีบดำเนินการให้
เดี๋ยวจะติดตามตัวชายผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีแบบทันที
แต่ตอนนี้ได้ให้ตำรวจสายตรวจกวดขัน
เพิ่มมาตรการป้องกันมากยิ่งขึ้นในจุดเสี่ยง
โดยเฉพาะห้องน้ำผู้หญิงตามปั๊มน้ำมันต่างค่ะ

ใช่ค่ะเดี๋ยวนี้เข้าห้องน้ำที่ไหนนะคะ
ไม่ต้องปั๊มน้ำมันเนอะทุกสถานที่เลย
ต้องระมัดระวังแล้วก็ดูให้ดี
มีคนไปด้วยเนี่ยคนในครอบครัวแฟนหรือแล้วก็ไปยืนรอกันได้นะคะ